ทรที่ฉันถามเปิดไว้ให้เลยนะคะว่า
คือวันนี้ไม่แน่ใจว่าคะแนนจะออกมาเป็นแบบไหน
เป็นไปตามที่พักคาดหรือไม่คาดไม่ทราบ

ถ้าดูไปถึงดึกแล้วคะแนนค่อนข้างนิ่งแล้วเนี่ย
แถลงเรียกร้องพักอื่นในสอสอด้วยกันไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราจะคงดึกๆคืนนี้นะครับก็คงจะมีการแถลงข่าวอีกสักครั้งนะครับ
เพื่อดูผลนะครับแล้วก็เพื่อแสดงความยินดีกับผู้ชนะในค่ำคืนนี้นะครับ

จะมีข้อเรียกร้องออกมาด้วยไหมคะไม่ว่าจะเป็นกับพักอันดับหนึ่งอันดับสอง
หรือว่าแถลงเพื่อที่จะเหมือนกับ รวบรวมเสียงสอสอด้วยกันอีก
อย่างที่คุณธนทรพยายามทำก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งนะคะ
คงคงเดี๋ยวรอดูทั้งหน้ากระดานก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวรอให้เห็นภาพ
อีกนิดเดียวก็รู้ฮะอีกนิดเดียวก็เห็นทั้งภาพทั้งหน้ากระดานนะครับ
เดี๋ยวเห็นหน้ากระดานเมื่อไหร่นะครับเราก็คงจะพอมองเห็นว่า

ธนทรถ้าดูจากที่คะแนนออกมานะคะซึ่งก็ยังยังสามารถจะเปลี่ยนแปลงลำดับ
แล้วก็ที่นั่งได้เสมอเนี่ยนะคะอนาคตใหม่คิดว่าเกินเป้าของพักตัวเองที่ตั้งไว้ไหมคะ
ก็ต้องก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนมากๆเลยนะครับ
ที่สนับสนุนที่ศรัทธาพวกเราที่ให้เสียงของทุกท่านกับพวกเราในวันนี้ทั้งวันนะครับ
วันนี้คะแนนเสียงความศรัทธาความเชื่อมั่นของทุกคนที่ให้กับอนาคตใหม่
แสดงให้ประเทศไทยเห็นแล้วว่าพรรคอนาคตใหม่มีที่ยืนอยู่ในภูมิทัศน์การเมืองไทย
พรรคอนาคตใหม่กลายเป็นพลังที่ถ้าพูดถึงแต่ล
ก็มีอาจารย์สุขุมอาจารย์พรศาลอาจารย์สติธร
ดูแล้วเนี่ยนอกเหนือจากคะแนนที่ออกมาเนี่ยนะคะ

ยังสามารถจะเปลี่ยนแปลงคะแนนของประชาชนได้อีก
ว่าจะเป็นเรื่องของคดีจะไปถึงมียุบพักไหม
หรือเฉพาะตัวแต่ละคนนะคะ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของขั้นตอนที่จะเกิดขึ้นในสภา
นี่ยังไม่รวมถึงขั้นตอนทางการเมือง
ใครจับกับใครก่อนหรือจะมีงูเห่าแหกคอกหรืออะไร
ตรงนี้อนาคตใหม่ประเมินแค่ไหนคะ
ก็ต้องบอกว่าฝั่งที่ถืออำนาจอยู่ในปัจจุบัน

ไม่ว่าจะเป็นการใช้กฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นการใช้องค์กรอิสระหรืออะไร

ดังนั้นก็ต้องบอกว่าเรามองไม่ออกว่า สังคมไทยจะเป็นยังไง
วันนี้พี่น้องประชาชนได้ตัดสินออกมาแล้วนะครับ
เหลือจากนี้ว่าพักการเมืองทุกพัก
เชื่อมั่นในประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหน
ถ้าเชื่อมั่นในเสียงของประชาชนอย่างที่พูดกันจริงๆนะครับ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรสามารถปิดสวิตช์สว.

โดยพรรคที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
ถ้าทุกคนยกมือสนับสนุน
รายชื่อนายกรัฐมนตรีที่เสนอจากพรรคที่รวมเสียงข้างมากได้
ปิดสวิตช์สวได้ความวุ่นวายก็จะไม่เกิดขึ้น
ผมคิดว่านี่เป็นทางออกที่สงบสุขที่สุดที่สันติสุขที่สุด
ที่จะเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยหลังจากการเลือกตั้ง
ผมยังเชื่ออย่างนั้นว่าการปิดสวิตช์สว
เป็นกลไกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยในวันนี้
ธนทรคะตอนนี้มีตัวแทนพักไหน
เริ่มจะคุยกับคนของอนาคตใหม่ยังคะ
คะแนนออกมาประมาณนี้เวลานี้ค่ะ
ยังไม่มีเลยครับก็ต้องบอกว่า
พรรคอนาคตใหม่นะครับได้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารของพรรคอนาคตใหม่
ในอีกสองวันที่จะถึงนะครับเพื่อหาข้อสรุป
ว่าท่าทีของพรรคอนาคตใหม่หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
เรื่องท่าทีของพรรค ต่อผลการเลือกตั้ง
ว่าจะทำอะไรกับใครอย่างไรบ้าง
เป็นเรื่องที่ต้องขอมติจากคณะกรรมการบริหารพรรค
ซึ่งเราจะเรียกประชุมในอีกไม่ช้านี้
หลังจากการประชุมนั้นท่าทีของพวกเราก็คงจะชัดเจนมากขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามผมยืนยันในจุดยืนเดิมว่า
ภารกิจอันดับหนึ่งของการเลือกตั้งครั้งนี้ของพรรคอนาคตใหม่
คือการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคสช.
ถ้าเราหยุดยั้งการสืบทอดของอำนาจของคอสชได้
เราจะเปิดประตูให้กับการนำประเทศไทยกลับไปสู่ประชาธิปไตยเป็นไปได้
แต่ถ้าคอสชสืบทอดอำนาจได้ประตูนี้จะปิดลง
แล้วเราจะอยู่กับสังคมที่ไม่เป็นประชาธิปไตยไปอีกนาน
แปลว่าในสองวันกว่าจะมีการประชุมในส่วนของพักเพื่อกำหนดท่าทีเนี่ย
ในสองวันนี้เนี่ยคือใครติดต่อมาก็จะยังไม่คุย
แล้วก็จะยังไม่ติดต่อพักใดกับใครแน่เลยใช่ไหมคะ
ก็คงคุยเบื้องต้นได้นะครับแต่ว่าให้คำสัญญาอะไรไม่ได้ อืม
ให้คำสัญญาอะไรไม่ได้คุยเบื้องต้นได้ว่าเงื่อนไขต่างเป็นยังไง
ผมคิดว่า คงไม่คุยกันคืนนี้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็คงเริ่ม คุยกันนะครับค่ะค่ะ
แต่สัญญงสัญญาอะไรเนี่ยคงจะสัญญาไม่ได้ต้องเป็นมติจากกรรมการบริหารของพรรคนะครับ
ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีก สองสาม วันที่จะ ถึงอืม
คุณธนทรคะกับท่าทีที่อนาคตใหม่เตรียมจะประชุมกันเนี่ยนะคะ
จะมีท่าทีเฉพาะต่อพักพลังประชารัฐหรือมีท่าทีเฉพาะต่อสว
หรือมีท่าทีเฉพาะเมื่อรู้แล้วว่านายกคือพลเอกประยุทธ์อีกครั้ง

ก็ต้องบอกว่าสำหรับพรรคพลังประชารัฐอนาคตใหม่ชัดเจนตั้งแต่ต้น
ก็คือเราจะไม่ร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐ
เพราะเราเห็นว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับถูกตั้งขึ้นมา
เพื่อเป็นกลไกเพื่อเป็นเครื่องมือในการสืบทอดอำนาจของคอสช.
ดังนั้นด้วยเหตุผลนี้เราจะไม่ร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐ
ส่วนกรณีของสวเราก็เรียกร้องอย่างที่เราเรียกร้องมาตลอดนะ
ว่าสว มีอำนาจแต่อำนาจนั้นไม่ได้มาจากประชาชน
เพราะฉะนั้นสวไม่ควรจะมีส่วนร่วม
มือในการไม่มีไม่ควรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย อืม
อำนาจนี้ควรจะอยู่ในมือของ สส ค่ะ
คุณธนทรตอนนี้ในส่วนของพักอนาคตใหม่
ระหว่างที่รอคะแนนจากกรกตออกมาเนี่ยนะคะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมามีเรื่องไหนไหมที่ ตรวจสอบ
หรือจะมีการเรียกร้องหรือกังวลเป็นพิเศษจากการเลือกตั้งคะ
ก็มีรายงานเข้ามาบ้างนะครับ
ถึงเรื่องความไม่ปกติของการนับคะแนน
ซึ่งทำให้พักบางพักได้คะแนนสูง
กว่าที่สังคม จับตามองอืม
พรรคบางพรรคมีคะแนนสูงมากกว่าที่สังคมเคยให้ความคิดเห็นไว้นะ
ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอดูรายงานจากผู้สมัครสสแบบเขตของพรรคเรา
ดูว่ามีตรงไหนผิดปกติแล้วเราจะทำอะไรดำเนินการอะไรบ้างนะครับ

ตอนนี้คงพูดเฉพาะเจาะจงเป็นเขตยังไม่ได้
คุณธนทรกะว่าจะมีการแถลงภายในคืนนี้อีกสักประมาณกี่ชั่วโมงข้างหน้าคะ

ทางห้องส่งน่าจะเห็นตัวเลขตอนนี้ดีกว่าผม

แต่ว่าในส่วนของคะแนนก็ยังมีความสงสัยกันอยู่ว่า
ถ้านับไปเยอะแล้วเนี่ยแต่คะแนนเวลาส่งมาถึงสื่อมวลชนมันตัว
ตัวเลขหลักจำนวนที่นับคะแนนดิบมันยังค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ

ถ้าดูจากใช้ความเร็วจากตอนนี้นะครับ

เดี๋ยวยังไงทางทีมงานดูจังหวะ
เดี๋ยวอาจจะขอสัมภาษณ์คุณธนทรอีกครั้งนะคะ
แล้วก็ดูจังหวะอีกทางกองบกอาจจะอาจจะขอเชิญมา
ถ้าไทยรัฐยังไม่ได้เลิกรายการ
หรือว่าคุณธนทรและทีมงานยังไม่หลับไปซะก่อนนะคะ
ยังไงขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับต้องครับขอโอกาสนะ
ขอบคุณทุกคนที่ให้สนับสนุนพวกเราครับ